ร้องได้ให้ล้าน

ขอถามสักคำ
ยังคุณของ
ทุ่งกระโจมทอง
ไงมีสอง

เป็นเพลงเก่งของน้องดาวนะฮะ

แต่ว่าทีนี้ร้องถูกทุกคำหรือเปล่าล่ะ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ

ร้อง

ร้อง

ได้ให้ล้าน

ชีวิต

สารวันนั่งลงนั่งลงสารวันนั่งลง
ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่ใช่จะทำกันง่ายนะ
โอ้โหคุณยายทวด โอ้ปรบมือให้คุณยายทวดเลยอะจริง
เป็นการตัดสินใจเสี่ยงที่โอ้โหเรียกว่า
ประสบความสำเร็จและคุ้มค่าทีเดียว
จากที่บอกว่าร้องไม่ได้เลยตัดสินใจใช้ตัวช่วย
แล้วก็เปิดได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ตอนนี้รับแล้วค่ะหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทครับ
จากบทเพลงของราชินีลูกทุ่ง
คนเดียวของประเทศไทยนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์สาวเพชรบุรี
คุณยายทวดตอนที่เจอกันครั้งแรกคุณยายทวดบอกว่าโอ๊ยให้ได้สักแสนทอง
คุณยายทวดคะต่อไปนี้เพลงที่เจ็ด สองแสนรออยู่
ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวด้วย

คือตามกฎิกาเรายังให้หยุดไม่ได้เพราะว่ายังร้องไม่ผิด
แล้วก็ยังไม่ได้บอกหยุดก็ต้องให้แข่งไปเลยจนกว่าเขาจะบอกหยุดเอง

ต้องมาฟังกันก่อนคุณยายทวดว่าเพลงต่อไปนี้จะเข้าทางของน้องดาวไหม
และตัวช่วยที่เหลืออีกตัวช่วยหนึ่งเนี่ยพร้อมจะเสี่ยงไปด้วยกันไหม
กับเพลงที่เจ็ดค่ะสองแสนสองแสนบาท
อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทมาเลยครับ

เอาละเอาละ เอาละ
เพลงนี้สองแสนบาทอย่างแรกที่ได้ยินคือเป็นเพลงไม่เร็ว
เป็นเพลงช้าเนิบซึ่งน้องดาวน่าจะถนัด

เพลงนี้ถ้าตัดสินใจเล่นเหมือนเพลงที่แล้วก็คือร้องไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าตัวช่วยเราเหลืออีกแค่แผ่นเดียว
แล้วแผ่นนั้นจะต้องเปิดให้ได้ด้วยก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลย

อัตราความเสี่ยงคือหนึ่งในสี่
เอาที่พอใจเอาที่เราคิดว่าเราจะไม่เสียหายนะครับ ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ด
เพลงนี้มูลค่าสองแสนบาทนะครับ
น้องดาวครับ สู้หรือหยุดครับ น้องดาวครับ

โอเคถูกต้อง เราก็คิดว่าน่าจะหยุดนะ
ตามกฎิกาของเรานะครับผู้แข่งขันบอกว่าหยุดการแข่งขันก็จะจบลง
รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่แล้ว
วันนี้นักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องดาว
ไปเลยนะครับหนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาทพอไหมคะ ซื้อจักรยานได้ไหม ได้เนาะ พอค่ะ ได้
เหลือเลยดีใจจังเลยคุณยายทวดดีใจไหมคะได้แสนนึง
เหมือนที่สมพรปากเลยอะ ดีใจมาก เอาละครับวันนี้น้องดาว โอ้โห ค่ะ
เกินเป้ามานะครับบอกเราว่าต้องการหกหมื่นรับไปแล้ววันนี้หนึ่งแสนบาท
ค่ะก็น่าดีใจน่าปลื้มใจกับเด็กคนนี้จริงนะครับดีไปหมดเลยนะครับ
เป็นเด็กที่น่ารักดูแลไม่ใช่ดูแลบุพการีนี่ยิ่งกว่าบุพการี
นี่คุณยายทวดเลยก็ขอบคุณครอบครัวของน้องดาวนะครับ
ก็ให้เกียรติสมัครเข้ามาแล้วก็มาร่วมรายการของเราแล้วก็ได้มาแสดงอะไรหลายอย่างนะฮะ
ให้เป็นกำลังใจกับคนที่เขาดูอยู่ทางบ้าน ค่ะชื่นใจจริงเลยค่ะ
ก็ขออวยพรให้ คุณยายมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่ไปถึงร้อยปีเลยนะครับคุณยายนะ
ครับผม ขอให้คุณยายมีความสุขนะคะ ขอให้คุณยายอายุยืนนะคะอายุยืนแบบแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ความจำดีเต้นได้เหมือนเดิม คุยสนุกสนานเหมือนเดิมเคี้ยวหมากได้ทั้งวันเหมือนเดิมนะคะคุณยาย ครับ ครับ นะครับ
มาติดตามดูนะครับในคราวหน้านักสู้รุ่นจิ๋วของเราจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่นะฮะจะเด็กแค่ไหนจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร
มาติดตามกันได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปทั้งสองวันครับ
จบจากรายการของเรานะคะอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนค่ะ
มีสี่คำถามให้คุณผู้ชมช่วยดูช่วยคิดเพื่อพิชิตเงินล้านค่ะ

และตอนนี้นะครับเรามีช่วงพิเศษสำหรับนักสู้ชีวิตนะครับที่เป็นฮีโร่รถบรรทุก
วันนี้เราจะไปหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกกันครับ

ที่บริษัทอุ้มนะคะเขาจะมีพนักงานขับรถกับยกของนะคะ

เพราะว่าอุ้มต้องดูแลตายายแล้วก็ลูกสองคนที่ชัยภูมิค่ะ
นี่แหละครับฮีโร่รถบรรทุกตัวจริงครับ

ตอนนี้นะครับเครื่องยนต์รถของคุณอุ้มสะอาดแล้ว
จิตใจของคุณอุ้มก็สะอาดด้วย
พร้อมที่จะเล่นเกมต่อเพลงเติมพลังกับเราหรือยังครับ

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่า
ตบฟันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี

ได้หากับอาย
เหมือนใจได้
ปริญญา
ชีวิตผู้สาว

ศึกษามีน้อย

น้ำมันเครื่องสูตร สาม พลังปกป้อง
จะไปตามหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกกันที่ไหน
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ

ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูค่ะ
หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน

แม่หนูป่วยเป็นโรครูมาตอยด์
เจ็บไปตามข้อเจ็บไปตามกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากโรครูมาตอยด์แล้วแม่หนูเป็นโรคหอบค่ะ
เจออากาศแปรปรวนนิดหน่อยแม่หนูก็ไอจามเป็นหวัดเป็นไข้ทันทีเลยค่ะ
อุปสรรคตอนนี้คือด้วยความที่เราเจ็บทำให้เราทำงานไม่ได้

ถ้าหากว่ามันไม่มีกับข้าวก็หุงข้าวกินกับน้ำปลาก็มีค่ะ

แม่ไม่ได้ไปหาหมอตามนัดมาปีกว่าแล้วค่ะ

ส่วนตัวหนูเองก็ป่วยเป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ
การที่หนูเป็นสมาธิสั้นมันทำให้หนูกลัว
หนูเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้อะค่ะ
ตอนนี้ในใจของหนูคิดว่าหนูจะต้องช่วยแม่
ให้ได้เงินมารักษาแม่ให้อยู่กับหนูต่อแค่นั้นก็พอแล้วสำหรับหนู ใจหายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญจากพี่ไป